ผมพลตำรวจตรีพลตำรวจโทวรายุทธสุวัฒน์ครับ
รองรักษาการรองผู้การภาคเจ็ดรับผิดชอบงานหน่วยเอครับ ผมพันเอกพงศกรประพงศ์ รองผู้บังคับการตำรวจ
ภูธรจังหวัดนครปฐมรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจ

เดี๋ยวพอตอนจะสัมภาษณ์เดี๋ยวก็จะเอาเข้าไป ไปไปมุมนู้นหน่อยก็ได้นะครับ พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่จับในวันนี้เนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันเป็น นโยบายของท่านนายกนะที่ที่เรียกว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับ
สั่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านผบตรท่านดำรงศักดิ์ก็ได้ได้สั่งการลงมาให้ฝ่ายป้องกันปราบปรามและฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ดำเนินการ จากเรื่องเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับให้ให้หาเป้า
ก็มีการเฝ้า จุดมานี่เฝ้ามาเคสนี้ประมาณสองปีสองปีนะครับ
เราพยายามหาเซฟของเขา พอดีมันมีการเปลี่ยนเซฟ
เปลี่ยนเปลี่ยนเซฟจากที่หนึ่งมาไว้ที่นี่
ก็เลยเราพยายามหามันมานาน
แล้วก็ การทำงานกับของของภาค มีการจับผู้ต้องหารายหนึ่งเกี่ยวกับอาวุธปืน
แล้วก็มีการซิงค์ข้อมูลร่วมกันระหว่างบชปส แล้วก็ของหนึ่งเก้าหนึ่ง

แล้วมีการ เขาก็คิดว่าถูกจับปืนแล้วมันจะได้โทรศัพท์ก็คือจะเบิร์นด้วยก็เลยมีการเปลี่ยน เซฟของเขามาที่นี่ก็เลยได้ยาเสพติดที่ที่บอกเมื่อกี้ชุดทำงานบอกว่าตั้งแต่จับมาที่ชุดที่
เอาเฮโรอีนราคาในบ้านเรารวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบ
สามร้อยล้านครับ อันนี้ก็ตามกันมาเกือบสองปี
ปกติเนี่ยเขาจะส่งในประเทศไทย นะครับส่งในประเทศไทยก็ส่วนหนึ่ง
เจ้าผู้ต้องหาสี่รายที่เราจับกันเนี้ยเดิมทีก็ขายส่งนะครับหลักล้าน
แล้วก็ส่วนหนึ่งโดนจับอาวุธปืนก็แมทข้อมูลกับทางท่านรองผู้บัญชาการ
ก็ได้ว่าข้อมูลตัวตัวที่จับปืนเนี่ยเป็นรายใหญ่
ซึ่งซึ่งแก๊งสี่คนเนี่ยเราตามมาอยู่แล้ว
ของหนึ่งเก้าหนึ่งก็ก็ก็มาเข้าที่นี่ก็มาชนข้อมูลกันได้พอดี
ก็ประจวบเหมาะกับที่จะไปชนกับของปชปส.
ซึ่งผู้ต้องหาที่นครปฐมจับเมื่อวานเนี่ย ก็เป็นที่บชปสออกหมายสมคบไว้สองหมาย สองหมาย สองหมาย
ก็เลยบูรณาการกำลังก็
เหมือนที่ท่านรองผบบอกครับตอนนี้เราต้องมามาแชร์ข้อมูลกัน
เพื่อให้ให้ให้มันตันได้และส่วนนี้เดี๋ยวผมจะรับไปในเรื่องเส้นทางการเงิน
แล้วก็ดูเรื่องการขยายผลในเครือข่ายในในในละแวกรอบๆกรุงเทพ

มียาบ้าประมาณ สิบห้า ล้านเม็ดนะครับ เฮโรอีนเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่ง
Happy Water ไฟไฟ แล้วก็ไอซ์สี่ร้อยยี่สิบกิโลครับ
แล้วรวมมูลค่ากับสามร้อยล้านที่เรานั่งคำนวณเข้า
คือเดี๋ยวนี้เม็ดหนึ่งเดี๋ยวนี้สิบ สิบ สิบบาท

ผมบอกว่า นโยบายในการสกัดกั้นแนวแนวชายแดนนะครับ
การวางจุดของของกองกำลัง

มือเดี๋ยวนี้มันใช้ไฮดรอลิกใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงั้นต่อนาทีเนี่ยมันผลิตได้เยอะ
งั้นจะเห็นว่ายาเสพติดแต่ละล็อตที่เข้ามามันค่อนข้างจะเยอะ
แต่เส้นทางการการนำเข้าจากภาคเหนือเมื่อเราเมื่อเราบล็อก ได้แน่น
มันก็จะไหลไปภาคอีสานเข้าเข้าจากเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำเข้าไปเวียงแก่นไปออกทางหนองคายเข้าทางนครพนม
เส้นทางการยาเสพติดมันเข้ามาทางภาคอีสานค่อนข้างจะเยอะเราสังเกตว่า ตอนนี้
สู้ด้วยใช้อาวุธยิงรถทางหลวงเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเห็นไหมนี่การการการการจะทำงานเรื่องยาเสพติด

งานยาเสพติดตอนนี้ของท่านรองชินภัทรเนี่ยดูแลพอดีนี้ท่านติดธุระผมพี่ก็เลยโทรนำเรียนท่านก็เลยบอกให้พี่มาจังหวะพอดีนะครับ นะครับ
อันนี้เราหายากมากนะไม่ไม่ค่อยเจอไม่ไม่ไม่ค่อยเจอ ครับ แต่สิงโตเหยียบโลก ไม่เป็นไร
ถ้าไปต่างประเทศมันจะมัน มัน มันมันจะมูลค่าเพิ่มเป็นหลายสิบเท่าเท่าตัว
หาเฮโรอีนยาก เฮโรอีนเห็นแค่นี้แต่พี่ว่ามูลค่าไม่ไม่ได้ต่างกับยาบ้า
ยาบ้าเม็ดละสิบ เม็ดเม็ดละสิบบาทก็คือบ้านเราเลย
ฝั่งนู้นพี่ว่าไม่ถึงหรอกครับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนี้มันขายสิบบาทก็ไปหมดแล้ว
เมื่อราคาขายที่บอกขายขายปลีกเนี่ยประมาณสิบบาท
ส่วนผสมมันมัน มันมันมันผลิตได้เร็วแล้ว
เขาต้องการเงินเพื่อจะซื้ออาวุธในการต่อสู้
มันผลิตกันหนักมหาศาลแล้วทางรัฐบาลประเทศ
นี่มันไอ้นี่ไอ้นี่ก็ยาบ้าแต่มันมันมันคนละยี่ห้อป่ะ มันคนละยี่ห้อป่ะ ใช่ไหมยี่ห้อเดียวกันนะมันจะได้มันมาจากแหล่งเดียวกันป่ะ

แล้วแล้วอันนี้ นี่ไงมันเขียนเนี่ยสิบหกสิบแปด อืม อืม กลัวก็เลย เกิดแค่นี้ สองล้านที่มันที่ทำมันนะ แล้วก็พอจับปืนก็
หัวรวม อันนี้ไม่เป็น วันที่สิบเจ็ด

ที่ตามนะครับ

จับอาวุธปืน คล้ายๆพวกมอร์ฟีน เข้าไปเลย
ทั้งหมดสี่จะสอง เดียวกันครับ